ช่วงตลอดตลาด
จ้าได้เวลาเช็คราคาสินค้ากับดิฉันแล้ว
วันนี้ทำหน้าที่แทนน้องใบตองนะคะ
วันนี้ราคาสินค้าน่าสนใจจริงค่ะ
ปรับเปลี่ยนยังไงบ้างค่ะเริ่มต้นกันที่ราคาหมูเนื้อแดงค่ะ
อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะ

เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
ไข่ไก่เบอร์ศูนย์อยู่ที่ห้าบาทต่อฟองนะคะ

เห็ดฟาง ร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
เห็ดนางฟ้าสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
เห็ดหูหนูสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
และเห็ดเข็มทองก็สี่สิบบาทต่อกิโลกรัม

ส่วนวันพรุ่งนี้ราคาจะปรับเปลี่ยนอีกหรือไม่อย่างไร
รอติดตามให้ดีในตลอดตลาดนะจ๊ะ